วัน สี่วันปรากฏว่าน้ำมาเร็วมาเร็วแล้วมาแรง ที่ลำปางครับ
นอนอยู่ในบ้านดีดีฟ้ายังไม่ทันสว่างเลยน้ำป่ามาพลักพลักพลักพลัก
ต้องหนีขึ้นหลังคาครับ ผมนายอิทธิฤทธิ์สมสุข
กับนางสาวอรัญญาจานใจตอนนี้ติดอยู่ที่บ้านครับ
บ้านแม่ตีบบ้านย่านเงี้ยวงามตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ตอนนี้น้ำจะมิดหลังคาแล้วครับตอนนี้จะจะขึ้นหลังคา
ไม่ใช่มีหลังคาจะขึ้นหลังคาแต่ว่า บ้านตอนนี้เหมือนมันจะไม่แข็งแรงนะครับ
ก็มันมีเศษไม้อะไรพวกนี้ครับมันมาตันที่ข้างบ้าน
แล้วก็บ้านมันรู้สึกมันจะสะเทือนขยับ ตอนนี้ยังไม่มีใครช่วยเลยครับ
ตอนนี้ก็น้ำเชี่ยวมากครับดูครับ คือผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ ชมฮะ ถ้าเราต้องไปอยู่ตรงนี้ ทำยัง ไงเนี่ยผมนายอิทธิฤทธิ์สมสุข ผม นางสาว
เวิ้งว้างไปหมดเลยน้ำจะถึงหลังคาแล้ว เนี่ยครับ ค่ะ
น้ำป่ามาเร็วจริงครับสามีภรรยาคู่นี้ต้องหนีขึ้นหลังคา
มีหมาอีกสองตัวด้วยแล้วเขาก็ไลฟ์ขอความช่วยเหลือครับ
ฝนตกหนักครับในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
ตั้งแต่ หกโมงครึ่ง ของเมื่อ เช้า น้ำป่าไหลหลากมานะครับ เหมือนน้ำจะลดลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านเขาบอกว่
น้ำท่วมฉับพลันมาเข้าท่วมบ้านเรือนของ
ชาวบ้านสองตำบลของอำเภองาวครับคือที่หมู่บ้านงิ้วงามตำบลแม่ตีบ
แล้วก็บ้านห้วยทากตะบนบ้านหวดฮะ นายอิทธิฤทธิ์สมสุข
อายุยี่สิบเจ็ดปี ต้องใช้คำว่าหนีตายเลย
หนีตายขึ้นไปอยู่บนหลังคาเล่าบอกว่าจริงเขาเป็นคนแพร่นะ
ค่ะ มาทำงานกรีดยางในพื้นที่นี้แล้วเช่าบ้านหลังนี้อยู่
เมื่อเช้าตีห้ากว่าเท่านั้นเองยังเคลิ้มหลับอยู่
ได้ยินเสียงสุนัขตะกายครับตะกายบ้าน ตื่นมาดูเอ้า
น้ำเนี่ยครับเข้าท่วมบ้านอย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนแรกคิดว่าจะว่ายน้ำข้ามไปแต่ภรรยาว่ายน้ำไม่เป็น
ทำยังไงล่ะไม่ถึงสองนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
น้ำสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นก็เลยพาภรรยากับหมาอีกสองตัว
หนีขึ้นหลังคาก่อนระดับน้ำยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยครับ
เกือบจะมิดหลังคาแล้วก็เลยตัดสินใจไลฟ์ขอความช่วยเหลือ
รอจนระดับน้ำเริ่มลดครับคุณผู้ชมชาวบ้านก็เข้ามาช่วย
ส่วนหมาสองตัวเนี่ยรอน้ำลดอีกนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะว่ายน้ำไปเอามันลงมาจากหลังคา
เขายอมรับว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่าบ้านหลังนี้เป็นทางผ่านของน้ำ
เพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่แล้วสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์น้ำป่ารุนแรงแบบนี้มาก่อนครับ
ล่าสุดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะครับ
เบื้องต้นระดับน้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนี่ฮะนี่ฮะ

จากการสำรวจเบื้องต้นเพราะว่ามีชาวบ้านได้รับผลกระทบสามหมู่บ้าน
หรือประมาณสามร้อยห้าสิบหลังคาเรือนนะครับ
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่สี่
ตะบนแม่ตีบอำเภองาวครับส่วนอีกจุดคือที่บ้านห้วยทาก
ตะบนบ้านหวดอำเภองาวนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่แล้วนะครับ
ช่วยเหลือให้ไปดูแลเรื่องของความเสียหายไปตรวจสอบ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วครับโอ้โหดูน้ำสิ
มาเร็วมาแรงมาเยอะน้ำป่านะคะเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมต้องตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะทางเหนือเจอกันไปหลายพื้นที่เลย
อย่างที่จังหวัดน่านก็เจอนะคะน้ำป่าเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ต้องประกาศให้อบพยพออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ
คุณผู้ชมเราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เป็นผลพวง
จากเมื่อคืนนี้ที่ฝนตกหนักกันค่ะ
ครับตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านใหม่หัวดงนะครับ
น้ำล้นตลิ่ง แถวบริเวณ ขุมบ้านดงนะครับ
น้ำล้นตลิ่งเยอะมากครับเกรงว่าชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อน
ตอนนี้เบื้องต้นก็จะให้ย้ายขนของที่สำคัญขึ้นที่สูง
นะครับ น้ำล้นตลิ่งจำนวนมากครับ
นี่คือบ้านใหม่หัวดงนะครับหมู่สิบตำบลสันทะ
จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจากฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะคะ

อำเภอนาน้อยคนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่อาจจะให้อพยพออกไปก่อนชั่วคราว
ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะคะสถานการณ์ ช่วง แปด นาฬิกาเพจที่นี่นาน้อยโพสต์คลิป
ระบุบอกว่าสะพานนาคายน้ำก็ท่วมแล้วแต่ว่ารถเก๋งกระบะยังพอผ่านไปได้
แต่ชาวบ้านก็ไม่นิ่งนอนใจกลัวว่ามันจะสูงขึ้นค่ะ
ก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะมาดูระดับน้ำค่ะ
เขากลัวว่ามันสูงขึ้นเดี๋ยวจะทะลักไหลเข้าทั่วหมู่บ้าน
ก็อยู่กันไม่ติดล่ะค่ะสภาพฝนสภาพน้ำแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นเพจที่นี่นาน้อยโพสต์คลิปน้ำท่วมที่ตำบลสันทะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่าน
นี่ค่ะคลิปมานะคะน้ำเชี่ยวจริงแล้วก็สูงประมาณเกือบระดับเอวนะคะ

บ้านนาแดงน้ำก็ท่วมแล้วเช่นเดียวกัน
แต่ยังไม่ถึงขั้นทะลักเข้าชุมชนนะคะ

แต่คุณผู้ชมดูน้ำสิคะน้ำมันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ
สาเหตุที่พื้นที่อำเภอนาน้อยเกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วม
เป็นเพราะว่าฝนตกหนักติดต่อกันสองวัน

คุณผู้ชมที่อยู่ตรงจุดนั้นออกจากพื้นที่ชั่วคราวก่อนนะคะ

จุดที่ได้รับความเสียหายหนักตอนนี้ก็มีบ้านใหม่หัวดงหมู่
บ้านจันทะหมู่หกระดับน้ำเฉลี่ยสูงประมาณครึ่งเมตรค่ะ
บ้านไหนอยู่ติดริมตลิ่งระดับน้ำอาจจะสูงถึงหนึ่งเมตร
ตอนนี้สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน
แจ้งบอกว่าได้รับผลกระทบหลายสิบครัวเรือนแล้วค่ะ
บ้านถูกดินโครนถล่มไหลเข้ามาในบ้านนะคะ
มอเตอร์ไซค์ข้าวของเครื่องใช้ได้รับความเสียหาย
การเกษตรบ่อปลาฟาร์มเป็ดไก่ก็เสียหายเช่นเดียวกันค่ะ
น้ำที่สูงที่สุดอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ดินถล่มน้ำป่าไหลหลากช่วง สิบเจ็ดสิบแปด พฤษภาคมค่ะ
มีคำเตือนมานะคะเชียงรายน่านแพร่ อุตรดิตถ์ลำปางและพิษณุโลกค่ะ